เชื่อว่าคอลอตเตอรี่หรือว่าคอสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาตั้งข้อสังเกตกันทุกคน
เกี่ยวกับรางวัลที่หนึ่งของงวดนี้ค่ะ
เพราะไปเปรียบเทียบกับรางวัลที่หนึ่งของงวดที่แล้ว สิบหก ตุลาคม สองพัน
ตัวเลขมันต่างกันแค่ตัวเลขหน้า ตัวเลขเดียว เท่านั้น เก้า หนึ่ง สาม
ตัวเลขที่เหลืออีกห้าตัวเลขมันตรงกันหมดเลย
เดี๋ยวต้องขึ้นเป็นภาพให้ดูนี่แบบนี้นะคะ หนึ่ง
มันต่างกันแค่เลขหน้าคุณผู้ชมค่ะงวดที่แล้วเนี่ยสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อย
รางวัลที่๑คือ๖๑๓๑๐๖แล้วงวดนี้ล่ะ
รางวัลที่หนึ่งคือ เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก ต่างกันแค่เลขหน้า
ซึ่งจริงแล้วคอตัวเลขบอกว่าเลขหกกับเลขเก้ามันก็เลขเดียวกันนั่นแหละ

กลับหัวกลับหาง เขาถือว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน ครับ

ไปไปมาก็เลยมองว่าโอ๊ยทำไมสองงวดรางวัลที่หนึ่งเลขมันตรงกันได้ขนาดนี้
เราไปถามโคศกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
นายธนวัฒน์พลวิชัยก็ออกมาบอกว่า
รางวัลที่หนึ่งที่ออกมาสองงวดแล้วมันคล้ายกันมากขนาดเนี้ย
ตัวเลขมหัศจรรย์ มหัศจรรย์
ถือเป็นตัวเลขมหัศจรรย์คุณผู้ชมค่ะ
ยังไงฮะ ถ้ามองในหลักวิทยาศาสตร์
ตัวเลขก็จะเกี่ยวกับหลักความน่าจะเป็น และสถิติ ครับ
นั่นหมายความว่าการที่ผลรางวัลออกมาในงวดนี้

โอกาสเป็นไปได้คือหนึ่งในหมื่นล้าน หนึ่งในหมื่นล้าน

ในหมื่นล้านที่เลขจะเหมือนกันห้าตัว

โอกาสเหมือนกันมันก็มี ครับ

ทั้งหกตัวให้เหมือนกันเป๊ะ

เป็นไปได้นะคะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่โอกาสเป็นไปได้ตามหลักสถิติคือ
ในล้านล้าน

เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือเป็นเรื่องมหัศจรรย์
ตามหลักสถิติมันเป็นไปได้แต่น้อยมาก
แต่ยืนยันว่าการออกรางวัลโปร่งใสทุกอย่างนะคะ
ช่วงที่ออกรางวัลมีกรรมการมีการถ่ายทอดสดทุกอย่าง

ที่จะไปทำให้ตัวเลขเหมือนกันทั้งหมด ห้า ตัว

กระแสโซเชียลอาจจะมีความสงสัย

แล้วก็พร้อมให้ทุกคนพิสูจน์นะครับ

การออกรางวัลนั้นอุปกรณ์ผ่านการตรวจนะครับจากสักขีพยานกรรมการสักขีพยาน
การออกรางวัลจะผ่านการถ่ายทอดสด ตลอดนะครับ แล้วก็ สามารถที่มาตรวจ สอบ กระบวนการได้ทั้งครบถ้วนนะครับ ไม่ใช่เสียงใช่ไหมเหมือนที่ ไท ม์ไลน์ใช่ปะ
ก็เพียงแต่บอกว่าเราก็รู้สึกประหลาดใจกับตัวเลขที่ออกเหมือนกันครับ
ที่ออกมางวดนี้กับงวดที่ผ่านมาเนี่ยคือหนึ่งในแสนล้าน
หนึ่ง ใน เพราะ มันเหมือนกันเพียงแค่ห้าหลักนะครับ นี่คือหลักของการคำนวณตามหลักสถิตินะครับ
ทุกเลขมีโอกาสออกได้เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เลข ศูนย์ ศูนย์ หก ตัวจนถึงเลข เก้าเก้าเก้า
มีโอกาสหนึ่งในล้านเหมือนกัน แต่การที่จะออกเลขซ้ำกันสองงวดเนี่ยมันยากมาก
ก็เป็นไปได้แต่โอกาสมันยากมากที่เลขจะซ้ำกัน นะคะ รางวัลที่ หนึ่ง
แต่คุณผู้ชม คะ เรื่องนี้ ติด เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งทันทีเลยนะคะงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกาย น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เขาก็บอกกันว่าเหมือนกับงงในงงกับการออกรางวัล
นี่แฮชแท็กหวยรัฐบาลไทยด้วยความที่เลขมันคล้ายกันมากจริงกับงวดที่แล้ว
คือเลขที่พิมพ์ในแต่ละงวดมันก็เลขเดิมนั่นแหละใช่ไหม

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็พิมพ์งวดละหนึ่งร้อยล้านฉบับ ค่ะ
จะมีผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยงวดละหนึ่งร้อยคน

เป็นกำลังใจให้พี่อุ๋ยและคุณผู้ชมค่ะ
นี่ฮะแล้วเชื่อไหมฮะทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ออกมาเนี่ยนะฮะ
นี่เขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้
ในแผงของเขาที่เขาเอามาให้ลูกค้าซื้อนะ
ขายทางออนไลน์นะนี่มีสลากใบจริงนะฮะ
มีเลขเก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกอยู่ด้วย
มีอยู่ห้าใบนี่ฮะอ่า
แผงเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้หลังจากรางวัลออกนะครับ
บอกเย่เย่ยินดีกับลูกค้า
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกับทางร้านด้วยนะคะ
พอโพสต์ออกไปมีคนมาแสดงความยินดีกับคนโชคดี
เพราะว่ามีคนซื้อไป ตอนนี้เขาโพสต์ขายมีคนซื้อไป ค่ะ
นี่นะฮะแต่ในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอก
วันนั้นเนี่ยนั่งดูเพจเนี่ยไลฟ์ขายสลากนะ
ชุดนี้ห้าใบนี้เนี่ยมีคนขอซื้อไปละสอง
นั่งดูจนจบไลฟ์วันนั้น

เลยไม่รู้ว่าสามใบเนี่ยหลังจากนั้นนะนะ
อาจจะมีคนซื้อต่อก็ได้
แต่ถ้าไม่มีใครซื้อต่อทางร้านก็โอ้โหรวย
เท้าบวมอะบุญหล่นทับเท้าบวมอะ
แม่สามใบวันนั้นนี่เขาบอก

ก็ชอบคิดแบบนี้แหละแหมถ้าซื้อเนี่ยนะ
โอ้แล้วงวดนี้เนี่ยเลขหน้า แค่ ตัวเดียวนะฮะ เก้า หนึ่งสาม ใช่ใช่

นี่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

แล้วทุกขั้นตอนเนี่ยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันว่าโปร่งใส
ใช่มีกรรมการมีการถ่ายทอดแล้วก็เนี่ยให้ดูทุกขั้นตอนนะคะในการออกรางวัลทุกๆรางวัล
นี่เพราะหลายคนก็งงงปนสงสัยนะ
ล่าสุดนะครับพันโทหนุนสันสนาคมนะครับท่านเป็นผู้มนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ยืนยันนะครับว่าการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นไปตามมาตรฐานนะ ฮะมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน เลขที่ออก
ส่วนตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันก็มีโอกาส เหมือนกัน ได้นั่นแหละในแต่ละงวดอะเก้าหนึ่งสาม หนึ่งศ
ไม่ว่าจะเป็นเลขที่เพิ่งออกไปในงวดที่ผ่านมา หรือว่าเลขที่เคยออก มาแล้วเก้าหนึ่ง สามหนึ่งศูนย์หก
มัน ก็ซ้ำกันได้ตั้งแต่ หนึ่งหลัก ไปยันหก หลักอะ นะดัง นั้นจึงไม่มีใครรู้ หรอกครับ ว่า รางวัลเนี่ยมัน จะออก อะไรทุกหมายเลขก็มีโอกาสออกรางวัลได้หมด ครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาย น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบห้า เลขที่ออกค่ะ
นายแพทย์จินดาโรจนะเมธินนะครับท่านเป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลราชวิถี
ซึ่งวันนี้มาเป็นประธานกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดนี้นะฮะ
ยืนยันว่าอุปกรณ์และขั้นตอนกระบวนการการออกรางวัลในวันนี้ตรวจสอบได้หมดนะฮะทุกขั้นตอนนะครับ
ตั้งแต่การตรวจสอบอุปกรณ์ที่ให้กรรมการทุกคนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
จึงขอให้ประชาชนมั่นใจและเชื่อมั่นว่าการออกรางวัลของสำนักงานสลาก กินแบ่ง รัฐบาล เป็นไปอย่าง โปร่งใสและตรวจสอบ ได้ ทุกขั้นตอน เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก เก้า หนึ่งสาม
ไม่ใช่แค่งวดนี้ทุกงวดเลย
เรามี ดารามีคน ดังออกมาโพสต์อะไร เหมือนกันใช่ไหมคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาย
เนี่ยคุณซีซีวัดเนี่ยค่ะนี่ยังวะเป็นไปได้เหรอนี่ เก้าหนึ่งสามหกหนึ่งสาม

คุณมนชัยกาญจนพงกิจนะคะ
ต่างกันแค่เลขหน้าเท่านั้นเป็นไปได้ยากแต่ก็เป็นไปได้
นี่นะคะ เขาก็ยังเชื่อมั่นในความโปร่งใสของการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เป๋าตังค์เขาเปิดให้เริ่มซื้อนะ
ละแปดสิบเนี่ย ค่ะพี่อุ๋ยซื้อเลขเดิมอีกไหมคะ
จะหาแบบนี้เลย หนึ่งในเท่าไหร่กว่าจะออกเนี่ย
พี่ต้องเป็นหนึ่งในหนึ่งในหมื่นล้านให้ได้